ขี่มอเตอร์ไซค์มามาเจอกันมาเคลียร์ใจ

พี่น้ำแข็งอะถ้ามาเคลียร์ใจเนี่ย มันต้องเริ่มจากการคุยกันก่อนไหม เอออ่า
ก็นี่ไง นี่ ไง เออเข้ามา เปิด เลยอะ
บอกแล้วมาถึงปั๊บเปิด
เปิดก่อนไม่ได้ได้เปรียบเสมอไป
คุณผู้ชมเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
จักรพบนี่ลูกศรเขียวนะ

โอ้โห ดารันพบเนี่ยลูกศรแดง คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ย ครับ
ตอนแรกมันเกิดขึ้นอันนี้ตรงหน้าปากซอยเลย
ปากซอยบ้านแช่สองบ้านแซ่สองนะคะที่ถนนเพชรหึง
พระประแดงสมุทรปราการทีนี้ฝั่งคนที่ใส่เสื้อแขนสั้น
นายจักรพบนายจักรพบลูกศรเขียวเนี่ย คือเขาเปิดฉากก่อนอะ
ชกใส่อีกคนนึงก่อนดารันพบหวดวิจิตรเนี่ยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นมันเป็นช็อตที่วิ่งไล่กันเข้าไปในซอย
อ่า พอวิ่งไล่กันเข้าไปในซอยปั๊บเนี่ยเราไม่มีภาพในซอยคุณผู้ชม
แต่นี่เมื่อกี้ดารันพบวิ่งออกมาวิ่งออกมาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยค่ะ
ทีนี้เหตุการณ์ในซอยมันเกิดอะไรขึ้น
ข้างในซอยมีคนโดนแทงแล้วนะวินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นก็ต้องรีบพาตัวคนเจ็บ
ก็คือนายจักรภพส่งโรงพยาบาล นี่เราไปดูเราไปดูในจุดที่เกิดเหตุ
จริงซอยตรงนี้บ้านแทร่สองเลยนะคนจะพลุกพลาด
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นท่ารถเขาปล่อยรถสองแถวตรงนี้นั่นแหละ
แล้วก็มีวินมอเตอร์ไซค์ด้วยค่ะ เราไปคุยกับนายท่าที่ปล่อยรถสองแถว
คุณรุจิราง บอกว่าสองคนนี้เขามีปัญหาเขาทะเลาะกัน
ทีแรกเปิดก่อนหน้าปากซอยใช่ไหมหลังจากนั้นวิ่งเข้าไปในซอย
ฝั่งนายจักรพบลูกศรเขียวที่เป็นวิน บางกอบัวเนี่ยนะ
โดนแทง ตัวในท่าของรถสองแถวอะบอกว่าฉันน่ะไม่เห็นหรอกตอนแทงน่ะ อืม
แต่ว่าฝั่งอีกฝั่งนึงน่ะก็คือฝั่งดารันพบที่แทงนะนะ
เขาแทงเสร็จปั๊บเก็บมีดวิ่งหนีขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย
ทีนี้ ตำรวจตำรวจบอกว่าดารันพบเนี่ยจับได้แล้วที่เป็นมือแทงเนี่ยนะคะ
แล้วก็คุมตัวดารันพบมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าหลังจากก่อเหตุเนี่ยนะตัวดารันพบเนี่ยขี่มามาหาตำรวจ
แล้วก็มาแจ้งความบอกว่าโดนทำร้ายร่างกายซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันมีการแจ้งเหตุทำร้ายร่างกาย
แต่คุณตำรวจฟังก่อนนะ ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าผมแทงแต่ไอ้ที่ผมแทงผมป้องกันตัว
เพราะว่าฝ่ายนั้นเขาชกผมก่อน
แต่ตำรวจบอกว่าโอ้โหคุณ

นี่คุณโดนข้อหาพยายามฆ่านะ
แล้วญาติก็ยื่นประกันตัวดารันพบไป

ตัวจักรพบที่โดนแทงจนไส้ไหล

ยังนอนอยู่โรงพยาบาลเลยคุณผู้ชม

จากกล้องวงจรปิดดูกี่ทีดูกี่ที
อย่างที่บอกไงเปิดก่อนไม่ได้ได้เปรียบเสมอไป

ดารันพบลูกศรแดงมีมีดก็เลยแทง

บอกว่าดารันพบเนี่ยจริงเขาขี่มอเตอร์ไซค์
มาถ่ายเอกสารตรงข้ามวินบางกอบัว

จ้องอยู่เลย จ้องจะเล่นเลย เออ ใช่

ป๊าบจักรพบขี่มาเลยขี่รถมาประกบแล้วก็ลงจากรถอะ
เปิดไปก่อนจักรพบหมัดหนึ่งหลังจากนั้นก็อีลุงตุงนังกัน
เข้าไปในซอยพอในซอยไม่เห็นภาพแล้วไงดารันพบมี
มีดทำครัวมีมีดทำครัวสิบนิ้วติดตัวมาด้วยก็แทง
ไปจึกจึกจึกสองสามทีหลังจากนั้นวิ่งออกมาหน้าปากซอยเพราะมา
ไซค์จอดอยู่นี่ขี่รถหนีแล้วก็แจ้งความว่าตัวเอง
ถูกทำร้าย เอออันนี้คนเจ็บนะคะที่โดนแทงไปอยู่ อืม ครับ